ร้ายครับคุณผู้ชมปีนรั้วแล้วไปคว่างก้อนหินใส่รถของตะวัน
ตะวันที่เขาเป็นนักกิจกรรมอิสระนะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองกระจก
หน้ารถเขาเสียหายเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ยังขู่กันแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่แหละครับเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของนางสาวทานตะวันนักกิจกรรมอิสระนะครับ
ที่โพสต์ลงเฟซบุ๊คข้อความว่ายุคนี้เขาขู่กันแบบนี้เหรอคะ
คลิปนี้มีความยาว สิบสาม วินาทีนะครับ

ของคนร้ายขณะก่อเหตุตีสามห้าสิบนาทีสิบสี่สิงหาคม
คนร้ายสวมเสื้อแขนยาวสวมหมวกกันน็อกปกปิดใบหน้าสวมถุงมือปีนรั้วนะครับ
จากกำแพงข้างบ้านของนางสาวทานตะวันแล้วก็ยกก้อนหินก้อนเบลอเลยคุณผู้ชม
ทุ่มใส่กระจกรถนะครับ
นางสาวทานตะวันก็ได้รับความเสียหายใช่ไหม
ก่อนขี่รถจักรยานยนต์หนีไปสำหรับคนร้าย
ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมกับนางสาวทานตะวันเล่าบอกว่า
คนร้ายมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ส่วนการแจ้งความนะครับให้ครอบครัวดำเนินการ
มูลเหตุนะฮะมูลเหตุนี่คือเท่าที่ฟังจากตำรวจคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องทางการเมืองนั่นแหละ
แต่ส่วนตัว ยืนยันว่าไม่ได้กลัว เพราะว่าเคยเกิดเหตุลักษณะนี้นะครับมาแล้วหลายครั้ง ค่ะ ต้องการที่จะเป็น
เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีผลนะที่จะทำให้เธอหยุดเคลื่อนไหวทางการเมือง
รถคันดังกล่าวเป็นรถที่นางสาวทานตะวันนะครับ กลุ่มทะลุวังแล้วก็แนวร่วมมวลชนอิสระ
ใช้เดินทางรับส่งเพื่อไปจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาครับ